เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม

ปะทะสิทธิโชคสอบุญจันทร์
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆ
กับมวยไทยห้ายกพบกับมวยคู่เอก

ปะทะเด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง